งกับคนนี้จริงค่ะถูกตำรวจจับฐานครอบครองปืน
พอตำรวจจะจับเขาทำสิ่งนี้ค่ะเอาไปดูกันหน่อยค่ะ ปุตตังธนากาโมละเพทนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
ไปขวางไม่ได้นะขวางการสวด ไม่ได้นะให้จบบทไปเลย
แล้วคืออะไรคือต้องการสมาธิต้องการเสริมบารมี
ต้องการให้คลาดแคล้วปลอดภัยหรือยังไง
หรือต้องการรอดคุก หรือยังไง ตำรวจก็ปล่อยให้สวดไปนะคะ
อันนี้คือที่กระท่อมที่บ้านเด่นวัวน้ำทิพย์ที่วังเจ้าจังหวัดตาก
ตำรวจไปจับผู้ชายคนนี้ได้นายวิราชคีรีทศพร้อมอาวุธปืนยาว
นะหนึ่งกระบอกกำลังสอบปากคำอยู่อยู่ก็พึ่มพำพึ่มพำเนี่ยค่ะ
เป็นคาถาชินบัญชรแล้วคล่องด้วยนะ อืม เออคือตำรวจก็แบบเหมือนกับ
จะสวดให้ตำรวจปล่อยมั้ง ใช่ไหมแล้ว หลุด หลุดพ้น จากการดำเนินคดีอย่างนี้เหรอครับ ร่ายคาถาร่ายมนต์ ครับ
แต่ตำรวจก็ไม่ขัดนะคะก็ปล่อยปล่อยให้ท่องไปเต็มที่ค่ะ
สิบนาทีเพื่อความสบายใจจิตใจสงบตั้งมั่นในสติ
แล้วก็ถึงได้สอบปากคำแจ้งข้อหา มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
แล้วก็นำตัวไปบริกรรมต่อในห้องขังตามกระบวนการของกฎหมายค่ะ
ตำรวจบอกอยากไปอยู่เงียบไหมในห้องขังมีพื้นที่ ไปสวดต่อ
เป็นตำรวจเจออะไรแปลกนะคะ ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ